ดูวัยรุ่นไล่กันก่อนเลยไล่ทำร้ายนะ คือวัยรุ่นกลุ่มนี้มากันสามคน
คุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมานะครับปรากฏว่าหนีตายเพราะถูกคู่อลิ
ต่างสถาบันไล่ฟันกลางถนนแล้วรถไปเสียหลักพุ่งชนรถเก๋งของชาวบ้านครับ
โอ้โหกล้องวงจรปิดนี่อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริง
เลยเนี่ยครับ ชนกับรถที่จอดอยู่นะฮะข้างทาง
แล้วก็หนีเข้ามาในบ้านเขาเป็นเหตุการณ์นะครับ
ขณะที่กลุ่มเยาวชนสามคนอายุประมาณสิบหกปี
โรง๖๒ทับ๗ครับที่ตะบนสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ
จากนั้นทั้งหมดก็วิ่งหนีตายขอเข้ามาในบ้านเขาก่อนนะครับ
ในสภาพที่ได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มของเมื่อคืนครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจสพสำโรงเหนืออาสามูลนิธิป่อเต็กตึง
รับแจ้งเหตุว่ามีนักเรียนต่างสถาบันก่อเหตุทะเลาะวิวาสไล่ฟันกันกลางถนน
จนมีคนได้รับบาดเจ็บ พอไปถึงที่เกิดเหตุพบเยาวชนชายสามคน
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายครับและนี่ฮะนอนอยู่นี่
ทะเบียนกรุงเทพมหานครที่กลุ่มเยาวชนทั้งสามคนขี่และซ้อนท้ายกันมา
ล้มลงในสภาพด้านหน้าพังเสียหายไอ้คนนี้แย่หน่อยนะเนี่ยนิ่งเลย
มีรอยถูกชนที่ฝากระโปรงหน้า สอบถามเยาวชนคนที่รับบาดเจ็บนะครับ
บอกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
เด็กมาเล่าให้ฟังบอกว่าพวกเขาขี่รถจักรยานยนต์นะครับจะไปธุระ
พอเห็นกลุ่มวัยรุ่นสามคนขี่รถจักรยายนสวนทางมา

ตะโกนทักทายไปแน่ใจนะว่าตะโกนทักทาย
และแน่ใจนะนึกว่าเป็นเพื่อนอันนี้ผมถาม
แต่พอรถของกลุ่มวัยรุ่นนั้นขี่เข้ามาใกล้ก็รู้ว่าไม่ใช่เพื่อนแล้ว
กลายเป็นกลุ่มนักเรียนต่างสถาบันครับที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน

ฝ่ายนั้นขี่รถไล่กวดครับไล่ตามหลังมา

พวกเขาก็ขี่รถหนีตายจนเสียหลักไปชนรถเก๋งของชาวบ้าน
ที่คุณผู้ชมเห็นไปเต็มแรงส่วนคู่กรณีก็ขี่รถหนีไปครับ
คิดว่าเป็นเพื่อนผมผมก็เลยเรียก แต่พอมันมาปุ๊บไม่ใช่เขาชัก ชักมีดออกมาแล้วจะสับแฟนผมแต่ผมดึงเข้ามา แล้วก็เอ็นเข้ารถแล้วก็ล้มมาเลยครับ แล้วเขามี
อาวุธปืนไหม ไม่มีนะ คือเอามีดมาไล่ฟันหนูเลย ไม่มีครับ ใช่ครับ แล้วก็มี คนกลางปามีดสั้นไป หนุ่มพอเดินกันได้ไหม ไปโรงพยาบาลนะ อ๋อ แต่เราไม่รู้
รู้จักเขาเลย รู้จักกันอยู่ใช่ไหม รู้จักครับ ใช่ครับ รู้จักนะ

ตำรวจเนี่ยทราบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ทั้งหมดเป็นเยาวชนเหมือนกันนะครับ